คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ที่ปฐุมธานีค่ะ
ทางญาติเขาออกมาร้องว่าตำรวจทำแบบนี้ได้ยังไง
คือตำรวจเนี่ยขับรถไปกระแทกกับรถจักรยานยนต์
จนรถจักรยานยนต์ไปกระแทกกับขอบทางที่มันจะเป็นรั้วเหล็กอะค่ะ ครับ
เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บหนึ่ง
ตำรวจคือดูนิดนึงแล้วก็ไป อ้าว
เนี่ยญาติเขาก็เลยมาร้องว่าทำไมตำรวจทำแบบนี้คะ
แล้วก็เบียดกระแทกกับรถจักรยานยนต์

เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บหนึ่ง แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ชนทำไมไม่มาดูแลเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าตำรวจสภ.ลาดหลุมแก้ว
และทางป่อเต็กตึงไปตรวจสอบนะคะ
ถนนราชพฤกษ์ตัดใหม่หมู่เจ็ดที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี
จุดเกิดเหตุอยู่ข้างสะพานต่างระดับขจีนุช
นายสุธินันมหิงสาอายุสิบหกปีเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
นางสาวอมรรัฐแดงพงศ์อายุ สิบแปด

สภาพศพเนี่ยโอ้โหมีแผลใหญ่มากที่ศีรษะนะคะ

ห่างไปสิบห้าเมตรรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีแดงล้มอยู่
แล้วก็มีร่องรอยความเสียหายที่รถทั้งสองด้านของรถเลย
ญาติของผู้เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุสองคน
นายนิธิพงศ์แก้ววิเชียนอายุยี่สิบ
และนางสาวนพัดศรแซ่ตั้งอายุสิบแปดแฟนสาว
ทีนี้ค่ะก็ได้ข้อมูลมาว่า
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปกันสองคัน
นางสาวนพัดศรอายุสิบแปดแฟนสาวซ้อนท้ายนายนิธิพงศ์ไปด้วย
ส่วนรถจักรยานยนต์อีกคันก็คือนายสุธินันเป็นคนขี่
นางสาวอมรรัฐผู้เสียชีวิตนั่งซ้อนท้าย
คนนี้เขากินข้าวที่ร้านอาหาร
แล้วเขาก็ขี่รถสองคันตามกันไป
จะกลับบ้านพอไปกลับรถใต้สะพานต่างระดับ
รถตำรวจสายตรวจสพชัยพฤกษ์มาเลย
เปิดไฟวาบวาบไล่ตามมาเลย

เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูแบบนี้เบียดแบบนี้ค่ะ ครับ
จนรถเขาเสียหลักพุ่งไปชนขอบทาง
ทำให้นางสาวอมรรัฐเสียชีวิตนายสุธินันได้รับบาดเจ็บ
หลังเกิดเหตุตำรวจสองนายเดินลงมาดูนะคะ
แล้วบอกว่าก็ล้มเองนี่ ก็โทรไปหนึ่งหกหกเก้าก็แล้วกันแล้วไปเลย
แล้วตำรวจสายตรวจก็ไปเลย
พอวิ่งมาปุ๊บพอเขาเห็นรถพวกผมสองคนอะ
สองคันมามาผมตามหลังมาแล้วเขาก็ตบเข้ามาเลย
แล้วอยู่รถโละน้องมันก็ล้มไปเลยครับ
อืมเราตามหลังมานะเราเห็นเลยใช่ไหม

อืมเขาได้พูดอะไรก่อนไหม
ก่อนก่อนที่เขาจะตบเอารถตบเข้ามาเนี่ยเขาพูดอะไรก่อนไหม
ได้พูดอะไรนะครับเพราะว่าขับรถกันอยู่ครับ แล้วก็เขายื่นกระบองออกมา ใช่ครับ

เห็นว่ายื่นกระบองออกมาจากกระจกหลังนะฮะ

อืมใช่แล้วอยู่น้องมันก็พึบรถล้มไปเลย
แล้วพอล้มนี่แล้วเขาจอดรถลงมาดูลงมาช่วยอะไรไหม

แล้วเขาก็บอกว่าน้องอะก้มหน้าเหยียบเบรกเองล้มไปเอง ใช่ครับ

ซึ่งญาติและเพื่อนของผู้เสียชีวิต
เขาไม่เห็นตำรวจสายตรวจที่เป็นคู่กรณีอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยไงคะ
เขาก็เลยไม่พอใจก็เลยไปที่สพชัยพฤกษ์
ไปถามถึงรถของตำรวจที่ไปเบียดจนเขาตายแล้วเขาเจ็บเนี่ยค่ะ
เจอรถกระบะของตำรวจสพชัยพฤกษ์
ทะเบียน หก กไก่จจาน สองเจ็ดสองสอง กรุงเทพ แต่จากการสำรวจรอบคัน
ก็ยังไม่มีร่องรอยการเฉียวชนอะไรเราก็เลยส่งติ
กิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ตามเรื่องให้ว่าตกลงแล้วมันยังไงกันแน่นะคะ
ก็ยังมีคราบเลือดอยู่ริมถนน แล้วก็มีพวงมาลัยวางเอาไว้เหมือนทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกันแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอู่
รถอยู่ติดกับที่เกิดเหตุเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนี่นะคะ ภาพนี้ คือช่วงห้าทุ่มห้าสิบสองก็จะเห็นว่ารถจักรยานยนต์ขี่ตามกันมา ครับ
นายสุธินันขี่มาเป็นคันสุดท้ายนางสาวอมรรัตน์นั่งซ้อนท้าย
ตำรวจเปิดไซเรนขับตามแล้วก็ประกบ ประกบด้านข้างระยะประชิดเหมือนกัน

ภาพมันอาจจะมืดแล้วมันอาจจะไวหน่อยนี่นะคะก็ขี่ตามกันมาเห็นไหม
รถตำรวจมาประกบนี่ ทีเนี้ยค่ะ เหมือนกับว่ารถจักรยานยนต์ของนายสุธินันก็ล้ม
แต่ตำรวจขับเลยไปก่อนหยุดแล้วถอยหลังมาแล้วก็มาจอดเทียบแล้วก็มอง
แล้วก็เห็นแล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ายังเห็นแสงไซเรนกระพริบอยู่นะคะ
มันก็แสงสว่างอาจจะมองไม่เห็นพฤติกรรมของตำรวจแล้วก็ตัวคนเจ็บอะไรเท่าไหร่
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้คลิปมาเพิ่มเป็นคลิปจากชาวบ้านที่เข้าไปดูหลังเกิดเหตุ
หลังรถจักรยานยนต์ล้มไปแล้วนะคะคลิปนี้ค่ะ ตำรวจลงมาดูนี่ ตำรวจลงมาดู

จอดจอดจอดจอด
นี่นะคะ คืออันนี้หลังเกิดเหตุ ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามทางตำรวจนะคะที่สภ.ลาดหลุมแก้ว ทางตำรวจก็เรียกตำรวจสภ.ชัยพฤกษ์ที่อยู่บนรถคันที่เกิดเหตุนะคะมาคุยด้วยสองนายนะคะ
สิบตำรวจรีธนากรสิงหกุลคือคนขับรถสายตรวจ
สิบตำรวจเอกพีรวิทย์ทิศอุดคนที่นั่งข้างคนขับแล้วก็มีอาสาตำรวจอีกหนึ่งคนยังไม่รู้ชื่อ
ทีมข่าวก็พยายามจะถามว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่

นักข่าวของเราก็พยายามจะเดินตามเพื่อถามแหละนะว่าจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ทีมข่าวก็สำรวจรถกระบะของตำรวจสายตรวจคันดังกล่าวที่จอดไว้ที่สภ.ลาดหลุมแก้วเพื่อหาร่องรอยการเฉี่ยวชน
คือจากการมองด้วยตาเปล่าเนี่ยนะคะฝั่งผู้โดยสาร ที่บอกว่าขับตีคู่กับรถจักรยานยนต์แล้วไปเฉี่ยวชนมันก็ยังเนี่ยคุณผู้ชมลองดูค่ะด้านนี้ค่ะ
มันก็ยังไม่ได้เห็นร่องรอยที่ชัดเจนเนาะ เนี่ยตรงเนี้ย อืม
ก็ส่วนรถจักรยานยนต์ ก็เป็นรถใหม่ที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตซื้อไม่นานที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเพราะว่ายังไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน

ทีนี้ค่ะบริเวณเฟรมของรถด้านหน้าฝั่งซ้ายมันมีรอยครูดอยู่ฝั่งขวามีรอยครูดเป็นแนวตั้งแล้วก็มีรอยชนที่ท่อไอเสียสำหรับรถจักรยานยนต์นะคะที่ล้มแล้วก็มีคนเจ็บหนึ่งตายหนึ่ง ครับ
พลตำรวจรีชุมพลชาญชนะโยธินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี
ก็มาตามความคืบหน้าทางคดีแล้วก็บอกว่าจากการคุยกับตำรวจสองนายและอาสาตำรวจ
เขาบอกว่าระหว่างกำลังกลับจากการออกตรวจกลับรถใต้สะพาน
ก็เห็นกลุ่มรถจักรยานยนต์กลุ่มนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนตั้งสี่คัน
เรียกให้จอดแล้วแต่เขาไม่จอด
ตำรวจเอกพีรวิทย์ที่นั่งข้างคนขับก็เลยเปิดกระจกรถ
ใช้มือโบกให้จอดซึ่งเป็นไปตามยุทธวิธี
แต่รถจักรยานยนต์ก็ไม่ยอมจอดแล้วเขาก็ล้มลงไปเอง
คนขี่อาจจะตกใจแล้วล้มไปเอง
ตำรวจบอกไม่ชนค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจบอกขอยืนยันว่าไม่ได้เฉียวชน
เลื่อนเลยจุดเกิดจุดที่รถล้มไปประมาณสักสิบเมตรนะครับ
แล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้นแล้วคลิปก็ตัดแค่ตรงนั้น
จากการสอบถาม สอบถามทางสายตรวจที่ ขับรถสายตรวจไปเนี่ย
แจ้งว่าพอรถไปหยุดปุ๊บก็สักพักก็ถอยกลับมาที่จุดเกิดเหตุ

แล้วก็แจ้งเหตุไปที่ศูนย์ เพื่อให้เรียกกู้ภัยมาให้ความช่วยเหลือครับ
ไม่ได้ไม่ได้มีการหลบหนีครับแล้วก็แจ้งแล้วสักครู่ก็มีรถสองศูนย์วิ่งมา
อืมดังนั้นภาพเหตุการณ์ก็ต้องนำภาพจากกล้องวงจรปิดมาประกอบกับคลิปของชาวบ้านด้วย
ว่าตกลงแล้วตำรวจมาช่วยหรือไม่ช่วยยังไงคุณผู้ชมลองดูนะคะ
จังหวะตรงนี้มันด้วยแสงไฟของตอนกลางคืนแล้วก็กล้องอะเนาะ
ตรงนี้พอมันแสงไฟมันก็ไม่เห็นจังหวะว่าตกลงเฉียวหรือไม่เฉียวหรือยังไงอะค่ะ
แต่ก็ต้องเอารถกระบะของตำรวจไปตรวจให้สิ้นสงสัย
เนี่ยทีมข่าวของเราซูมให้เลยนะพี่อุ๋ย
แหมะแสงมันวาบวาร์บไปหมดอะ
เฉียวชนหรือไม่ เพราะว่าญาติพี่น้องเขาติดใจสงสัยมาก ใช่
มีรอยกระแทกแบบไหนอะไรยังไงไหม
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวญาติพี่น้องหรือสังคมก็จะคาใจ
แล้วก็ต้องเอาให้ชัดด้วยว่าตกลงแล้วตำรวจลงมาช่วยไหม
เห็นลงมาแป๊บนึงเนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นจริงไหม

อันนี้คือคลิปของชาวบ้านที่บอกว่าเอ๊ะเหมือนตำรวจก็ลงมาช่วยนะ

แต่ญาติหรือคนที่มาด้วยก็บอกแค่ลงมาบอกว่าให้โทรหนึ่งหก

ทีนี้ค่ะญาติญาติก็ไปรับศพของผู้เสียชีวิตนะคะน้องแพร่ค่ะ
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสิงห์จังหวัดนทบุรี
ทีมข่าวของเราได้คุยกับนายสุธินันก็คือคนขี่รถจักรยานยนต์
เป็นแฟนของน้องแพร่แล้วก็ได้รับบาดเจ็บเขาเล่าให้ฟังว่าคืนเกิดเหตุ
ตัวเขากับแพลร์แล้วก็ญาติญาติขี่รถตระเวนหาหอพักแถวแถวอบตมะเดื่อ
ขี่กันไปสี่คันแปดคนแวะกินข้าวแล้วขี่กลับมาบนถนนชัยพฤกษ์
ระหว่างทางรถเพื่อนสตาร์ทไม่ติดก็เลยจอดรอจู่ตำรวจขับรถมาจากด้านหลัง
แล้วชนจากด้านหลัง แล้วก็เปิดประตูมากระแทก
ด้วยความตกใจเลยขี่หนีตำรวจเลยเปิดไซเรนขับตีคู่มา
คนในรถตำรวจเปิดกระจกตะโกนบอกให้หยุดแล้วเอากระบองไฟมาตี
แล้วชนท่อไอเสียจนรถเขาล้ม
โอ้นี่คนละเรื่องกับที่ตำรวจพูดเมื่อกี้เลยนะ อ่า อันนี้คนเจ็บบอกแบบนี้

เอาด้านด้านไหนชนด้านหน้าด้านหน้าครับแล้วก็เปิดประตูมากระแทกอีกทีนึง
ผมก็หลุดมาได้ผมก็ยูเทิร์นเลยตอนนี้ขับตามพวกพี่ผม
พอพี่ผมพยายามจะกันรถมันก็กันไม่ได้ตำรวจก็แซงขึ้นมามาเอาผมแทน
ก็เบียดเบียดแล้วก็กระบองฟาดพอผมหลุดจากกระบองฟาดได้ผมแซงขึ้นมานิดนึงมันก็ชนตึ้งเลย

เขาไม่ได้พูดอะไรเลยเขาก็ยืนดูเฉยประมาณสิบนาทีเขาก็ไปเลย
แล้วก็อีกโรงพักหนึ่งก็มามาจังหวัดตอนที่เขาไป
คนเจ็บบอกว่าที่เห็นคลิปว่าตำรวจยืนดูอะ ที่บอกว่าเอ๊ะหรือว่าตำรวจก็มาช่วยนั่นแหละ
คนเจ็บบอกยืนดูแค่สิบนาทีแล้วก็ไปเลย
ทีนี้ค่ะญาติของน้องแพร่ผู้เสียชีวิตบอกว่าชีวิตน้องแพร่น่าสงสารมากนะคะ
พ่อตายตั้งแต่เด็กแม่ก็ทิ้งไปปล่อยให้อยู่กับยาย
พอมีแฟนก็เลยไปอยู่กับครอบครัวของแฟนนุ่ม
กำลังจะมีอนาคตที่ดีมีงานทำแต่ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ

มันก็ช็อกนะพี่น้องแล้วมันก็ตกใจคือแบบมันเร็วเกินอะ
แล้วชีวิตเขากำลังจะแบบไปได้ดีอะ
คือพร้อมที่จะแบบทำงานอยากจะมีนั่นมีนี่แล้วอะไรอย่างนี้นะ

ในรูปคดีที่เขาเสียเขียนลงมาในในสำนวน

รถมอเตอร์ไซค์ได้ไปเบียดรถกระบะ
และล้มล้มล้มเอง
ตรงนี้เราไม่เราไม่โอเคเลย
แล้วเมื่อตอนบ่ายประมาณบ่ายล่าสุดตำรวจได้โทรมาหาหนู

หนูก็รับสายหนูก็คุยกับเขาว่าเขา
ขออนุญาตจะมาร่วมงานศพแล้วจะมาห่อคุยเรื่อง
เยียวยาในเบื้องต้นค่ะ
หนูก็เลยบอกว่ามาคุยได้มาร่วมศพได้มาขอคำมาได้

ตำรวจสามคนนั้นต้องมา

ตำรวจสองนายกับอาสาตำรวจอีกหนึ่งคนเนี่ยไม่มา

รองผู้กำกับป้องกันปรับรามสพชัยพฤกษ์เป็นตัวแทน
มาร่วมงานศพที่วัดสิงห์
แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้น แปดพัน บาท
ทางครอบครัวบอกว่าจะสวดพระพิธรรมศพสามคืนนะคะ
แล้วก็จะทำพิธีชาปนกิจค่ะ
ถ้าฟังจากญาติผู้ตายที่เขาบอกว่าสำนวนที่เขียนมาเนี่ยใช่ไหม

กับสิ่งที่ตำรวจเขาอ้างที่ภูมิครับการออกมาบอกเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะ